มาดูเรื่องเตือนกันหน่อยนะคะโจรขโมยแบบนี้มันมาเยอะ
บางทีก็ย่องเบาเข้าบ้านบ้างล่ะแต่ว่างานนี้ย่องเบาเข้าวัดค่ะ

ไม่ได้ไปทำบุญหรอกแบบนี้ไปดูกันดีกว่าเขาไปทำอะไร
นี่คุณผู้ชมค่อยดูนะคะภาพเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี่เอง
ไปเดินไปนะคะแล้วก็เข้าไปข้างในข้างในสาราเนี่ยประดิษฐานรูปเหมือนของพระอาจารย์ยวน
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้ก็คือวัดควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทธ
ลุง เขาเข้าไปทำอะไรเข้าไปแค่นาทีเดียวเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
นาทีเดียวเท่านั้น รวดเร็วมากไปอุ้มเอาตู้บริจาคเงินนะคะ โอ้โห
เนี่ยอุ้มออกมาอุ้มออกมาแล้วก็วิ่งกลับขึ้นมารถขึ้นมารถมาขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วก็หลบหนีไปได้ เนี่ยมากันสองคนอีกคนเนี่ยก็สตาร์ทเครื่องรอไว้อยู่ ใช่โอ้เห็นแบบนี้ไม่ได้แล้ว
หลักฐานคาตาแบบนี้ทีมข่าวก็เลยบุกไปที่วัดขวดมะพร้าวค่ะไปสอบถามรายละเอียด
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากพระลูกวัดท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่คนร้ายเข้ามาในวัด
เป็นช่วงประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มซึ่งเวลานั้นเนี่ยพระก็จำวัดกันหมดแล้วอะ
ญาติโยมก็กลับบ้านกลับช่องนอนกันไปหมดแล้ว ส่วนตู้บริจาคนี่นะคะก็คืออยู่ภายในศาลา ครับ
เป็นตู้แบบไม้นะคะทางวัดได้วางตู้นี้เอาไว้ประมาณสักสามเดือนที่แล้ว
ไม่เคยมาขายตู้เลยนะคะเพราะว่าก็ยังอยากจะให้ญาติโยมมาบริจาคกันอยู่ตลอดต่อเนื่อง
แล้วก็คาดว่าเงินในตู้เนี่ยอาจจะยังไม่มากนักด้วยคงประมาณสักพันบาทเศษละ ครับ
ทีนี้ค่ะถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามีคนมาขโมยตู้
เนื่องจากว่ามีญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดและเขาจะใส่เงินเนี่ยบริจาคเข้าไปในตู้
ปรากฏว่าเอ้าตู้ตู้ทำบุญไปไหนอะพระอาจารย์ ก็ไปถามพระเนอะ
ไปถามพระอาจารย์ก็มาดูปรากฏว่าอ้าวตู้ไม้หายไปไหนครับ
ตรวจสอบให้แน่ชัดจากกล้องวงจรปิดไปเปิดภาพย้อนดูปรากฏว่าเห็นอย่างที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็น
เนี่ยคือจุดที่วางเอาไว้แล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว หายวับไปกับตาเลยนะคะ
ก็เลยคิดว่าคนร้ายน่าจะฉวยโอกาสในช่วงที่ไม่มีคนอยู่
ในช่วงเวลากลางคืนแถมเป็นคืนวันพระใหญ่ด้วยอะ โอ้โหบาปหนักเลยนะเนี่ย
ทำไมมาทำมาวันนี้นะทางวัดก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองพัทธลุง
แล้วเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งขยายผลจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะ
ทำแบบนี้ได้อย่างไรนี่มันวัดวาแท้รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าขโมยมันผิดศีล นะ อืม
ศีลหนึ่งในห้าข้อเนี่ยคุณผู้ชมทำอย่างนี้เรียกว่าโดนทั้งสังคมโดนทั้งกฎหมายบ้านเมือง
แถมตกนรกไปไม่รู้จะโดนโทษอะไรอีกนะ ค่ะพูดขนาดนี้แล้วนะเจ้าโจนะถ้าดูอยู่แล้วก็เนี่ย
ภาพวงจรปิดเขามีกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้ตามจับได้แน่นอน อย่าทำเลยดีกว่านะไปทำมาหากินบริสุทธิ์
ดีกว่านะคุณผู้ชมที่มาเล่ามาเตือนมาบอกคุณผู้ชมนั้นก็เป็นเพราะว่า
รักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ